กาลสินหน่อยครับรถกระบะคันนี้แล่นมาเร็วมากเร็วมากเลย
ข้างหน้าเขาติดไฟแดงอยู่ฮะ
ทำไมอะข้างหน้าเขาก็จอดอยู่นานแล้วนะแล้วไฟก็แดงน่ะ
ศรสีเขียวชี้อยู่นั่นน่ะ โอ้โห บวกไม่เบรกเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานทุ่มหนึ่งครับสี่แยกบ้านเตาหาย
ตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ รถกระบะคันนี้พุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่พังเสียหายสิ
ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุนะครับมีรถถูกชนสองคัน
มีคนได้รับบาดเจ็บสามคนด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุหน้าพังยับไม่พังได้ไงชนขนาดนั้น คนขับคือนายสมพงศ์นะครับ
เขาเป็นชาวบ้านอยู่กรรมลาศัยได้รับบาดเจ็บนะถูกส่งโรงพยาบาลไปอีกคนนึง
เรื่องต้นทั้งสี่คนอาการปลอดภัยครับ ลุงสมพงศ์เนี่ย
คนที่ขับชนเขาเนี่ยตำรวจเจาะเลือดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็อยู่ระหว่างรอผลนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจากนี้จะเชิญตัวผู้ก่อเหตุและพยานแวดล้อมมาสอบปากคำดำเนินคดีกันไป
ส่วนคุณอภิชาติเป็นเจ้าของภาพจากกล้องวงจรปิดเล่าบอกว่า
โอ้โหเมื่อก่อนแยกนี้ไม่มีสัญญาณไฟหรอกนะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
กระทั่งกระทั่งแขวงทางหลวงกาฬสินธุ์มาติดตั้งสัญญาณไฟก็ลดอุบัติเหตุไปได้เยอะ
ยังไงก็ฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนนะครับทางแยกทางร่วม
สังเกตสัญญาณไฟหน่อยลดความเร็วกันหน่อยนะครับจะได้ปลอดภัยกันมากกว่านี้
คุณอภิชาติยังบอกด้วยว่าสี่แยกตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะเมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะนะครับ
วันที่แล้วเนี่ยก็มีรถเก๋งคาดว่าหลับในผ่านแยกนี้ไปแล้วไปถลายข้ามเลนลงข้างทาง
มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ
ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี้ก็ มีรถ เก๋งนะครับ ขับมาผ่านไฟแดงตรงนี้
เลยไปนิดนึงก็ ตกร่องน้ำครับผมครับด้วยความประมาทของบุคคลนะครับครับผมครับ
ยังไงก็ฝากผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้ช่วยระมัดระวังกันด้วยนะครับผม